ไปดูต่อกันที่แม็กกี้อาภากันบ้างดีกว่านะคะ
นักแสดงสาวตาโตคนสวยคนนี้เขามาพร้อมคุณแม่แหละ
ช่วงนี้วันแม่เนาะก็มีกิจกรรมกิจกรรมแล้วบอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่แม่ลูกที่สนิทตัวติดกันอย่างกับปาท่องโก๋เลยนะคะ
กี้อาภากับคุณแม่จอยค่ะนี่แหละค่ะคู่ซีที่เป็นแบบแม่ลูกกันนะคะ
ที่คุณแม่เนี่ยเป็นเงาตามตัวตลอดเวลาเลยหลายคนถามว่าโตเป็นสาวแล้วอึดอัดไหม

เมื่อเขาประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แบบ แอบแอบภูมิใจและดีใจอะไร
หลายอย่างเลย พูดแล้วเดี๋ยวจะร้องไห้ก็มีความสุขนะคะก็รักลูกตลอด
คือในไทยในต่างประเทศคู่นี้กระเตงตัวติดกันตลอดเลยนะคะ
เช่นเดียวกันกับสองพระนางคู่ขวัญร่วมช่องค่ะนาวที่สานาทแล้วก็เข้มหัสวีนะคะ
มีคุณแม่คอยดูแลติดตามตลอดเวลายิ่งกว่าผู้จัดการส่วนตัวอีกนะ
ซึ่งวันแม่ในปีนี้ค่ะทั้งคู่บอกเลยว่าอยากจะอวยพรให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรง
ให้อยู่เป็นร่มโพร่มไซส์กับลูกไปนานนะคะ
แล้วก็บอกถึงความผูกพันที่มีต่อคุณแม่ให้กับบันเทิงไทยรัฐได้ฟังกันด้วยค่ะ คุณแม่เนี่ยจะเป็นเป็นทุกอย่างสำหรับนาวนะคะ จะเป็นแบบทั้งเพื่อนทั้งพี่ ผมแสดงความรักกับคุณแม่ทุกวันอยู่แล้ว ก็มีกอดมีหอมก่อนทำงานก็มีขอพรบ้าง ก็อยากจะบอกว่ารักคุณแม่ค่ะ แล้วก็ขอโทษในสิ่งที่ลูกคนนี้เคยทำให้คุณแม่เสียใจ